คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวความหวาน
ถึงแม้ว่าจะต้องรักษาระยะห่างนะคะ
แต่ความคิดถึงเนี่ยมันอัดอั้นเหลือเกิน
หลายคนเห็นแล้วก็โอ้โหฟินจิกหมองกันไป
แต่วันนี้เรามีเรื่องเล่าของน้องยายา

มีการแชร์ภาพพร้อมข้อความว่าทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ได้รับการบริจาคเตียงสำหรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจ
พร้อมข้อความว่าเครื่องนี้ตั้งชื่อว่ายาย่าหนึ่งยาย่าสอง
บริจาคโดยคุณยายาอุรัสยาผ่านทางมูลนิธิหนึ่งร้อยปี
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
สำหรับเตียงนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้ป่วยที่นอนในเครื่องนี้เนี่ย
จะไม่สามารถแพร่เชื้อให้กับคนรอบตัวได้
ซึ่งเขาก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับคนสวยใจบุญ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือทางสังคมที่สาวยายายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างไปแล้วกว่าสองล้านห้าแสนบาทนะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่คนในวงการบันเทิงของเราได้ส่งมอบน้ำใจนี้ให้กับสังคมนะคะ
จริงแล้วยาย่าเนี่ยทำบุญมาตลอดแหละถึงแม้ว่าไม่เกิดวิกฤตโควิดนะคะ
ขณะที่นางเอกเพื่อนซีอย่างคิมเบอร์รี่เองค่ะก็ชวนหวานใจหนุ่มหมากปริน
และมะปรางวิราการร่วมกันแพ็กถุงปันน้ำใจกว่าสองร้อยชุดนะคะ
ในถุงเนี่ยก็บรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคหน้ากากผ้าแล้วก็เจลแอลกอฮอล์
เพื่อแจกให้กับผู้ป่วยยากไร้และครอบครัวที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
และส่วนหนึ่งก็มอบให้กับพี่น้องประชาชนที่รายได้น้อย
บางคนก็ตกงานนะในช่วงนี้ในพื้นที่พระรามสี่และราชพร้าว
โดยเป็นไอเดียของสาวคิมค่ะที่พูดกับมะปางเมื่อสองวันก่อน
ว่าเป็นห่วงคนที่รายได้น้อยบางคนก็ตกงาน
เรียกว่าลงทั้งทุนลงทั้งแรงจนเสร็จ
เพื่อหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่ป้าน้าอาได้ในช่วงนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะสำหรับคนในวงการบันเทิงนี่ก็ลงทุน
ของเองจัดส่งเองนะคะให้ถึงมือผู้ที่เดือดร้อนในช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะแม้ว่าสถานการณ์โควิดนะคะมีเรื่องราวดีๆมากมายแต่วง